ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องข้ามรุ่น
ร้องดีแล้วแต่วางแผนยังยังไม่ดีพอ

ไอ้ความดังเบาอะมันจะกลายเป็นเสน่ห์

ผมนายพัชรศิลป์พิลิแก้ว จื้อชัยครับ

งานที่ผมรักแล้วก็ทำมาตลอดก็คือ

เคยเปิดหมวกแล้วแบบได้เงินมากที่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ คะจำได้ หมื่นห้าครับ

สี่ ชั่วโมงจริงเหรอได้ จากเปิดหมวกหรือ ว่าล้วงลูกค้า
โอ้ ไอ้ชมพูฝีมือล้วนๆนะครับ
สุดยอด ให้
วันนี้จะมาเพลง

โต๊ะอุ้ย ฝากดวงใจพี่ลอยลองไป

ภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
แทบติดตรึงเพ้อลำพึงรำพันถึงแม่นวลน้
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจลอยไป
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
หัวใจพี่แทบตรึตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ใจพี่จนแทบพสุธา
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตา
ดูดวงดาราดวงดาวดวงไหน
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
เพราะในใจน้องไม่มีใคร
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
แก้วน้อง
นางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จม
ทพสุธาดวง
หรือไทยหรือดวงแก้วตาหรือดวง
ราราดวงดาวดวงไหน
วอนให้ชายทุกคนเดิน
ผ่านวอนให้ใจน้อง

วอนให้ลมพัดพาหัวใจ

วอนให้ลมพัดพาหัวใจ
พี่ไปถึง
เอาล่ะครับส่ง
กำลังใจมาร่วมลุ้นไปด้วย
กันได้เลย ผลงาน
ของคุณคือ
ครับ ที่จริ

ให้คุณแม่ได้ดู ให้คนที่จังหวัดได้ดูว่า

แล้วก็พอมาแล้วเราทำได้